แบบนี้ดิฉันก็อยากจะให้ทุกคนได้มาดูข่าวนี้แล้ววัยรุ่นที่ตีกัน
เมื่อเนี่ยก็จะได้บอกว่าจะได้รู้ว่าเวลากว่าจะโตมาได้แม่เขาลำบากขนาดไหน

แล้วยังโตมาตีกันให้พ่อแม่ปวดหัว
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวซึ้งใจค่ะ
แล้วนำมาเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ท้อแท้ในชีวิต
ผู้หญิงคนนี้นะคะต้องบอกว่าเธอเป็นแรงงานชาวกัมพูชาแม่ลูกอ่อนที่เพิ่งคลอดลูกน้อย
ปรากฏว่าเข้าไปที่ร้านขายของฝากร้านหนึ่งแล้วบอกว่าขอทำงาน
ไม่เอาเยอะเจ๊หนูเอาแค่วันละร้อยบาทพอ
แบกลูกอ่อนมาอยู่บนหลัง
ครับ คุณเจ้าของร้านบอกเอาไปเลยสี่ร้อยพร้อมข้าวอีกสองมื้อลองดูค่ะ อดทนนะ ที่รักเข้มแข็งเอาไว้เพื่อวันข้างหน้า
อย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวัง
รอวันนั้นให้เป็นดังฝัน
ขอพรจากฟ้า สวรรค์
ให้สิ่งเลวร้ายที่มีนั้นดีขึ้นใหม่ เพื่อให้รอย อื้อหือ

ระหว่างทำงานแบกของจัดของอยู่ในร้าน

เอาไว้ที่ข้างหลังของเขาตลอดเวลา

เขาไม่ใช่แค่มาขอเงินแต่เขาขอทำงานแลกเงิน

เจ้าของร้านของฝากหมูยอรุ่งอุบลค่ะ
อยู่ที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
เจ้าของคือพี่รุ่งรัฐสาคัมภีร์อายุ สามสิบสี่ ปี

ลูกจ้างคือนางสไลเพลี้ยอายุสามสิบสามเป็นแม่ลูกอ่อนชาวกัมพูชา
เนี่ยคลิปนี้คือเธอแบกลูกน้อยเอาไว้ข้างหลัง

บอกว่าอยากให้คลิปนี้เนี่ยเป็นแรงเป็นกำลังใจให้กับคนที่ท้อแท้ในชีวิต
ขนาดแม่ลูกอ่อนยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมาย
บางคนก็นับถือหัวใจของแม่นักสู้รายนี้
และบางคนก็บอกว่าแหมเป็นห่วงน้อง
อยากให้น้องมีที่นอนนอนดีไม่ต้องให้แม่แบกขึ้นหลัง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงพี่เขาอธิบายดูค่ะ

เปลน้องก็มีค่ะ แต่น้องไม่นอนนะคะ
คือน้องเขาติดแม่นะคะ

เปลก็มี เบาะก็มีที่นอนมีค่ะ
เอาเปลมาไว้ที่ร้านจ้า
ปกติก็ช่วยเลี้ยงค่ะ แต่คือเวลาน้องงอแงมา
เขาจะไม่เอาใครเลย เขาจะเอาแต่แม่เขานะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะพี่เจ้าของ ร้านก็มา อธิบาย นะ ที่ร้านจะมี เปลค่
ตอบคำถามนี่แหละหลายคนเป็นห่วงเด็กไงนะคะ
แล้วพี่แกยังบอกเราด้วยนะคุณรุ่งรัฐบอ กว่าคือน้องเขาติดแม่นะคะ
จริงแล้วก่อนนั้นเคยรู้จักกับทางด้านของนางสไล
มาก่อนหน้านานแล้วแต่ว่าไม่ได้เจอกันนาน
จนกระทั่งนางสไลเนี่ยเขาติดต่อทักเฟซบุ๊กมาบอกพี่
ขอทำงานได้ไหมขอค่าแรงวันละร้อยเอง
เพราะหนูต้องเลี้ยงลูกแล้วหนูตกงานเพิ่งจะคลอดลูก
เห็นใจก็เลยรับเข้าทำงานค่ะ
แล้วก็บอกเอาลูกมาเลี้ยงด้วยไม่ต้องเอาหรอกร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวมันไม่พอให้ไปเลยละกันค่าแรงวันละสี่ร้อยบาท

บอกโอ้โหนางสไลทำงานขยันขันแข็ง
แล้วที่สำคัญลูกค้าติดใจค่ะ
แวะเวียนมาซื้อของเยอะขึ้น
หลังจากที่มาช่วยงานที่ร้านได้แค่สองเดือน

ลูกค้าเอ็นดูเจ้าตัวเล็กล่ะค่ะ
แล้วเธอก็เลยเชื่อว่าเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวเล็ก
น่าจะเรียกโชคเรียกลูกค้ามาให้ค่ะ
หนูก็เลยโทรหาเลย โทรถามว่าอยู่กินยังไงพี่ลุงหนูไม่มีตังค์ใช้ หนูไม่มีตังค์ใช้หนูไม่มีเงินกิน ครับ
ตอนนี้ยืมเงินเขากินติดหนี้เขาแฟนหนูทำงานคนเดียวโอทีก็ไม่มี หนูก็เลยชวนว่าหนูมาทำงานกับพี่ไหมล่ะ อุ้ยพี่ลุงพี่ทำได้จริงๆเหรอ ถ้าให้หนูทำน่ะ
มาทำเถอะให้กินให้เฉยยังให้กินได้หรือว่าอย่างนี้
แหละค่ะนางสไลก็ เปิดใจนะบอกว่าดีใจที่มีงานทำซึ้ง มาเร็ว

เขาบอกว่านี่แหละการช่วยเหลือครั้งนี้ทำให้เธอกับลูกไม่ต้องอดตายเพราะสามีทำงานคนเดียว
เงินไม่พอใช้จริงและสัญญาว่าจะตั้งใจขยันทำ
งานให้มากขึ้นอีกค่ะ ครับ แหม อบอุ่นหัวใจจังเลยนะครับ ช่วงนี้ขอบคุณล่ามผู้แปลภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรครับ